เชื่อว่าท่านยังตามกันอยู่นะฮะคดีที่เกิดขึ้นในบ้านของกำนันนกที่นครปฐม
เรื่องของสารวัตรสิว วันนี้มันมีเหตุไม่คาดคิดเกิดขึ้นช่วงบ่ายที่ผ่านมา ค่ะ
เพราะว่าหนึ่งในตำรวจที่อยู่ในงานเลี้ยงในพื้นที่ของกำนันนกในค่ำวันนั้น
หกกันยายนเนี่ยนะฮะ แล้วตามรายงานข่าวบอกว่าเป็นคนชวนสารวัตรสิวเนี่ย
บอกต้องมาที่งานเนี่ยนะ เขาเป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรงของสารวัตรสิวเลยค่ะ
วันนี้ยิงตัวตายค่ะนะฮะตามรายงานเบื้องต้นนะครับนี่ฮะ
ผู้กำกับเบิ้ม หรือว่าพันตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงฆ์นะครับ
ตำแหน่งของท่านคือภูมิกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวงนะฮะ
เป็นผู้บังคับบัญชาของสารวัตรสิววัยสี่สิบสี่ปี
บิ๊กโจ๊กบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบนะคะว่าเป็นการฆ่าตัวตายหรือเป็นเหตุอื่น
โจ๊กใช้คำว่าตัดตอนหรือเปล่าอยู่ระหว่างตรวจสอบนะคะ
พบตรเนี่ยวันนี้ไปรายงานเรื่องนี้ด่วนเลยนะฮะ
ที่รัฐสภาให้นายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินรับทราบ
ค่ะก็บอกว่ายังไม่ขอฟันทงว่าเป็นการปลิดชีพตัวเอง
เป็นการยิงตัวตายหรือฆ่าตัดตอนต้องรอผลการตรวจสอบทางหลัก
นิติวิทยาศาสตร์อย่างชัดเจนก่อนนี่คือพื้นที่บ้านของ
ภูมิกับเบิ้มนะครับทุกผู้ชมครับอยู่ที่
คูคศปฐุมธานีสิบสี่นาฬิกาวันนี้
ตำรวจสพคูคศได้รับแจ้งเหตุก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
สามทับหนึ่งไปจนถึงด้านในนี่นะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตอยู่ในบ้านนะฮะก็คือภูมิกับเบิ้ม
หรือว่าพันธุ์ตำรวจเอกวชิรา วชิระวชิรายาวไทยสงฆ์นะฮะ
ซึ่งเป็นภูมิกับ การสองกองบังคับการตำรวจทางหลวง
วัยสี่สิบสี่ปีนะครับ จากนั้น พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผู้บัญชาการ
ตำรวจแห่งชาติก็เดินทางมาที่ที่เกิดเหตุ

เพราะวันนี้มีพิธีพระชาญเพลิงศพสารวัสสิว ใช่ค่ะ
ท่านก็รีบมาด่วนตรงนี้ก่อนนะครับ
ร้อมกับพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่ของภูทรภาคหนึ่งก็คือจังหวัดปฐุมธานีด้วย
มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนี่นะครับ
เบื้องต้นเนี่ยจากรายงานนะครับเมื่อช่วงบ่ายหลังจากที่ทราบเหตุกันนะครับ
ตามรายงานบอกว่าในบ้านเนี่ยนะฮะ ก็คือทางภูมิกับเบิ้มนะครับ
หรือว่าพันธมตเอกวชิราเนี่ยนะฮะ อยู่ในห้องห้องหนึ่งนะครับ
เสียชีวิตลักษณะท่านอนแบบนี้นะครับ
มีปืนตกอยู่ใกล้ใกล้แถวแถวบริเวณจุดศีรษะนะครับทางด้านขวานะครับ
ขณะเกิดเหตุไม่ทราบว่ามีใครอยู่ด้วยบ้างนะครับ
เพราะในที่เกิดเหตุเจอภูมิกับเบิ้ม เพียงคนเดียวที่เสียชีวิตไปแล้ว
มีการตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะเกิดจากความเครียดหรือเปล่า
จึงมีการยิงตัวตายหลังจากถูกพาดพิงว่า
วันเกิดเหตุสารวัสสิวเสียชีวิตที่นครปฐม ที่บ้านของกำนันนกเนี่ย
ภูมิกับเบิ้มซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชา
เป็นคนเรียกสารวัตรสิวพนุตรีศิวากรสายบัว

ก่อนที่จะถูกนองท่าผาลูกน้องของกำนันนกยิงเสียชีวิต
มีเพื่อนบ้านนะครับที่อยู่บ้านใกล้กับบ้านของภูมิกับเบิ้มนะครับ
บอกว่าปกติแล้วภูมิกับเบิ้มเป็นคนน่ารัก

ปกติจะอยู่ที่บ้านหลังนี้กับภรรยาแล้วก็ลูกอีกหนึ่งคน
ก่อนเกิดเหตุในช่วงบ่ายวันนี้เนี่ย
เพื่อนบ้านบอกไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะฮะ
พี่อยู่บ้านทุกวันนะคะแต่พี่ก็ใช่พี่โฮมออฟฟิศทำงานอยู่
แต่พี่ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยค่ะ

แต่ลูกชายอยู่ลูกชายบอกไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
หลังจากนั้นบิ๊กโจ๊กครับรองพบตร.
อีกท่านหนึ่งท่านก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน

เพราะว่าท่านก็สอบสวนแล้วก็มาดูแลคดีนี้อยู่ด้วยนะครับ

ภูมิกับเบิ้มอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้เพียงคนเดียวนะครับ
ภรรยาอยู่ที่อุตรดิษฐ์นะฮะที่เป็นบ้านเกิดนะครับ
หลังจากเกิดเหตุ มีเพื่อนที่เป็นตำรวจที่เป็นภูมิกับนะฮะ
เขามาเจอศพเป็นคนแรกนะครับ
โดยเท่าที่ได้รับทราบจากรายงานเนี่ย
พบว่าภูมิกับเบิ้มน่าจะมีความเครียด
เพราะช่วงหลังเนี่ยมีอาการเหม่อลอย
ส่วนจะเป็นการฆ่าตัดตอนหรือไม่เดี๋ยวต้องตรวจสอบอย่างละเอียดก่อน
เช่นเดียวกับตำรวจนายอื่นที่เกี่ยวข้องกับคดีของ กำนันนกนะฮะ
ตอนนี้ก็มีอีกยี่สิบกว่านายเนี่ยที่อาจจะมีความเครียดเหมือนกัน
ซึ่งตรงนี้ก็ต้องเป็นหน้าที่ของผู้บังคับบัญชาของแต่ละหน่วยในการดูแล

ก็บอกว่าสาเหตุที่ผู้กำกับเบิ้มเสียชีวิตเนี่ย

ในเรื่องที่ไปเกี่ยวข้องกับคดีกำนันนก
ก็ให้ข้อมูลลักษณะที่สอดคล้องกับบิ๊กโจ๊กนั่นแหละค่ะ
ส่วนที่มาพบศพทำไมถึงพบศพ
พลตำรวจโทจิรพัฒน์ให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะ
คือวันนี้เป็นวันพระราชทานเพลิงศพของสารวัตรสิวที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนใช่ไหมคะ
และใกล้เวทาจะถึงพิธีชาปนกิจแล้ว
ยังไม่เห็นผู้กำกับเบิ้มซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรงของสารวัตรสิวมาที่วัด
ก็พยายามโทรศัพท์หาผู้กำกับเบิ้มหลายครั้งแต่ไม่มีใครรับสายเลย
ก็เลยเกรงว่าเกิดเหตุร้ายหรือเปล่าเลยเดินทางไปที่บ้านพัก
ปรากฏว่าก็เลยมาพบค่ะว่าผู้กำกับเบิ้มเสียชีวิตอยู่ในบ้านพัก
ลักษณะน่าจะเป็นการใช้ปืนยิงตัวตาย
ก็คือจากการตรวจสอบนะคะคาดว่ากว่าจะไปพบร่างของผู้กำกับเบิ้มในบ้านเนี่ย
น่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณ แปดถึงสิบ ชั่วโมง
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานก็เข้าพื้นที่ตรวจสอบอย่างละเอียดค่ะ
จากนั้นจะมีการนำร่างส่งไปชนะสูตรพลิกศพเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่ชัดเจนนะคะ
คุณผู้ชมคะผู้กำกับเบิ้มในวันเกิดเหตุการจัดงานเลี้ยงที่บ้านกำนันนก

อยู่ตรงไหนในงานเลี้ยงเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูภาพนิดนึง
ผู้กำกับเบิ้มอยู่ที่โต๊ะประธานค่ะ
โต๊ะประธานก็จะมีสารวัตรสิวผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิตหันหลังให้เวที
ก็มีพันตำรวจโทวสินท่านที่ถูกยิงจนได้รับบาดเจ็บที่โดนลูกหลงอะนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกวชิราก็คือผู้กำกับเบิ้ม
นั่งติดกับพันตำรวจโทวสินที่ถูกยิงได้รับบาดเจ็บอะค่ะ
แล้วก็ถัดจากนั้นก็จะเป็นพันธุ์ตำรวจเอกพานุทัศน์
พันธุ์ตำรวจเอกกฤษฎาพรดาบตำรวจชนะนัท
พันตำรวจรีนรงค์ตามแผนผังที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้นะคะ
คุณผู้ชมคะกรณีผู้กำกับเบิ้มมาค่ะพันตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงฆ
ผู้กำกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวง
ที่เป็นผู้บังคับบัญชาของสารวัตรสิว
ที่ถูกพบว่าเสียชีวิตอยู่ในบ้านพัก
เบื้องต้นคาดว่าเป็นการยิงตัวตาย
แต่ก็มีการตั้งข้อสงสัยกันว่าหรือจะเป็นการฆ่าตัดตอน
ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบอย่างละเอียดนะคะ
ก็เลยอยากจะให้คุณผู้ชมได้ดูภาพเหตุการณ์
ก่อนที่จะพบร่างผู้กำกับเบิ้มในบ้าน
ก็คือภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าบ้านของผู้กำกับเบิ้มเลยค่ะ
เช้ามืดวันนี้ประมาณสักตีสี่กว่าตีสี่ห้าสิบเอ็ดนาที
คุณผู้ชมคะแท็กซี่คันนี้ค่ะ
ขับมาส่งผู้กำกับเบิ้มที่หน้าบ้าน

ไฟอาจจะจ้าหน่อยนะคะแต่ตอนที่รถแท็กซี่กลับออกไปเนี่ย

ผู้กำกับเบิ้มลงจากรถแท็กซี่
แล้วก็จะยืนอยู่หน้าบ้านสักพักหนึ่งค่ะ
ที่บ้านของผู้กำกับเบิ้มเองเลยนะคะ
แต่จุดแรกที่มีการตั้งข้อสังเกตก็คือ
ผู้กำกับ เบิ้ม ท่าน ปีนเข้าบ้านตัวเอง น่า จะเสื้อสี ดำเข้มแล้วกันครับ มีลายตรงกลาง
นี่นะคะอยู่ที่หน้าบ้าน
ปีนเข้าบ้านตัวเองค่ะ

หลังจากนั้นก็จะเห็นแท็กซี่ที่มาส่งผู้กำกับเบิ้ม
กลับรถแล้วก็ขับออกไปทางเดิม
ก็เลยจะทำให้สังเกตเห็นรถแท็กซี่ชัดเจนมากขึ้น
เพราะตอนที่ขับเข้ามาไฟจ้าหน่อยนะคะ
ที่มาส่งก็ขับออกไปแบบนี้
กลับเข้าบ้านตีสี่ห้าสิบเอ็ดนาทีเช้ามืดวันนี้ค่ะ
คือวันนี้ตอนที่รับแจ้งเหตุประมาณบ่ายสองนะฮะที่ตำรวจไปตรวจสอบกันเนี่ยนะครับ
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้ว แปดถึงสิบ ชั่วโมง ใช่

ก็เลยไม่รู้ว่าช่วงเช้ามืดเนี่ยภูมิกับเบิ้มทำไมถึงนั่งแท็กซี่มา

เพราะช่วงบ่ายเนี่ยเพื่อนบ้านบอกไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะฮะไม่ได้ยินเสียงปืนไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย

ร้อมกับวันนั้นที่มีพันธบทโทวสินถูกยิงบาดเจ็บด้วย
หกกันยายนนะครับวันเกิดเหตุที่นครปฐมนะครับ
สารวัตรสิววันที่ถูกยิงเนี่ยนะฮะ ก็มีเพื่อนตำรวจในงานวันนั้นเนี่ยนะฮะ
ยี่สิบกว่านายเนี่ยส่วนหนึ่งก็จะหนีไปเลย
อีกส่วนหนึ่งก็พากำนันนกกับหน่องท่าผามือยิงเนี่ยหนีแล้วก็ทำลายหลักฐาน
แล้วก็ส่วนนี้คือส่วนที่พามาโรงพยาบาลนะครับ
สารวัสสิวถูกนำขึ้นรถเก๋งมานะครับ พามาโรงพยาบาลสุดท้ายท่านเสียชีวิตนะครับ
อีกคันนึงเป็นกระบะนะฮะคันนี้ภูมิกับเบิ้มนะฮะ
จะพา พันตำรวจโทวสินที่ถูกยิงบาดเจ็บเหมือนกัน มาโรงพยาบาล
ภูมิกับเบิ้มคือ พันตำรวจเอกวชิรานะฮะ อ่า
นี่ยืนโทรศัพท์นี่ครับเดินโทรศัพท์อยู่ตรงนี้นะครับ
แล้วจะมีภาพด้านในห้องฉุกเฉินนะครับ
ที่ภูมิกับเบิ้มกับตำรวจอีกห้านายเนี่ย
จะไปรออยู่แถวหน้าห้องฉุกเฉินด้วยสีหน้าเคร่งเครียด
บางนายก็โทรศัพท์นี่ฮะ เหมือนกับกำลังรอฟังข่าวว่า
สารวัตรสิวเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง
รวมทั้งพันธบทโทวสินที่ถูกยิงบาดเจ็บ
ก็เลยคาดว่าความเครียดที่เป็นผู้บังคับบัญชา
แล้วก็ชวนสารวัตรสิวเนี่ยไปงานวันนั้นเนี่ย
ทำให้มีเหตุยิงกันแล้วก็เสียชีวิตเนี่ย
จะทำให้ตัดสินใจยิงตัวตายหรือเปล่า
ประกอบกับภูมิกับเบิ้มก็ถูกคำสั่งย้ายให้ไปประจำที่
สพกตรนะฮะโดยขาดจากตำแหน่งเดิมที่ทางหลวงนะครับ
ก็อาจจะเป็นสาเหตุทำให้เกิดความเครียดก็ได้
มันมีรายงานเพิ่มเติมด้วยมีการส่งไลน์ในกลุ่มของเพื่อน
ก่อนจะออกจากกลุ่มไลน์ด้วยนะครับ ถ้าย้อนกลับไปเมื่อแปดกันยายนนะครับท่านผู้ชมครับ
ภูมิกับเบิ้มนะฮะเกี่ยวกับประเด็นที่บอกว่า
ภูมิกับเบิ้มในวันนั้นตอบคำถามนักข่าวว่าไม่ได้โทรชวนนะฮะ
แต่บอกว่าตัวเขาเนี่ยไป
สารวัตรสิวก็เลยตามไปด้วย ผู้สื่อข่าวก็ถามต่อว่าแล้วสารวัตรสิวเนี่ย
ไปร่วมงานในครั้งนี้เนี่ยไปพร้อมกันกับภูมิกับเบิ้มเลยหรือไม่
ภูมิกับเบิ้มบอกว่าไม่ได้ไปพร้อมกันแต่ไปเจอกันในงาน
นักข่าวก็ถามย้ำนะครับว่าสารวัตรสิวเนี่ย ถูกเชิญไปร่วมงานตั้งแต่แรกเลยไหม
ภูมิกับเบิ้มบอกว่าเขาเห็นว่าผมไปเขาก็เลยมาด้วย
นักข่าวก็เลยถามต่อในวันนั้นว่าแปดกันยายนว่าหลังจากเกิดเรื่องที่บ้านกำนันนกแล้ว
ว่าตกลงวันนั้นมันมีเรื่องอะไรกันไหมมีการที่กำนันนกเนี่ยจะขอย้ายหลาน
แล้วสารวัสสิวไม่ยอมแล้วก็เลยเป็นมูลเหตุหรือเปล่า
ภูมิกับเบิ้มบอกว่าไม่ได้มีการขอให้ช่วยโยกย้ายเป็นเพียงการพูดคุยธรรมดา
ทีนี้พอถามเรื่องหรือว่ามีเรื่องสวยรถบรรทุกไหม
ที่ว่ากำนันนกอยากจะเคลียร์กับสารวัตรสิว
เพราะว่าสารวัสสิวเนี่ยเขามาปราบสวยสติ๊กเกอร์ที่นครปฐมเลยเนี่ย
มันไม่ลงตัวหรือเปล่ากำนันนกเลยโมโหหรือเปล่า
ภูมิกับเบิ้มบอกกับนักข่าวว่าในงานเลี้ยงไม่มีการคุยเรื่องนี้
สุดท้ายวันนั้นนักข่าวก็ถามภูมิกับเบิ้มนะครับว่าแล้วมันสาเหตุอะไร
ทำให้สารวัสสิวเนี่ยถูกยิงภูมิกับเบิ้มบอกว่า
เห็นเขาพูดเสียงดังใส่กัน แล้วคนยิงก็ยิงทันที
คนยิงก็คือหน่องท่าผานะฮะถูกวิสามันไปแล้ว
วันนั้น ภูมิกับเบิ้มก็วางสายโทรศัพท์นักข่าวไป กำนัน
แต่เพียงเท่านี้นะครับที่นักข่าวโทรไปถามข้อมูล
เป็นแชทสนทนาวันเกิดเหตุนะครับที่นครปฐมหกกันยายน
ที่งานเลี้ยงของกำนันนกนะฮะนี่นะครับท่านผู้ชมครับ
จะเห็นว่าในช่วงเย็นวันนั้นนะฮะ สิบแปดนาฬิกาห้าสิบสองนาที
ฝั่งขวามือนะเป็นตำรวจนายหนึ่งคาดว่าจะเป็น ผู้ใต้บังคับบัญชาของสารวัตรสิว
มันจะมีครับผมก่อนไม่รู้เขาคุยอะไรยังไงกันไว้อะนะ
แต่ประโยคต่อมาเนี่ยบอกเรียนนายครับท่านภูมิกับมาถึงบ้านกำนันแล้วนะครับ
ก็น่าจะหมายถึงภูมิกับเบิ้มที่มาถึงบ้านของกำนันนกแล้ว
แล้วก็มีสติ๊กเกอร์นี่รูปตะเบ๊ะแบบนี้นะครับ
ส่วนสารวัสสิวนะครับท่านก็ตอบกลับไปบอกครับพี่รอเจ้าเค้กมารับครับ
ตามรายงานบอกเค้กนี่เป็นพลขับ ของทางสารวัตรสิว
ส่วนตำรวจที่ส่งข้อความมาบอกเนี่ยก็ตอบกลับว่าครับผม
นี่นะฮะนี่ก็น่าจะเป็นข้อมูลนะครับที่จะทำให้ทราบว่าวันนั้นเนี่ย
สารสิวเนี่ยท่านไปแบบไหนอย่างไรมีใครชวนไม่ชวนแบบไหนอย่างไรนะครับ
ภูมิกับเบิ้มนะครับพันธุ์ตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงศ์
ถ้าตามประวัตินะครับเกิด ยี่สิบหก กันยายน สองพัน
ปัจจุบันอายุสี่สิบสี่ปีนะครับเป็นลูกชายคนโตนะฮะ
ของครอบครัวที่คุณพ่อเนี่ยเป็นอดีตในทหารม้านะครับ
ของค่ายพระยาพิชัยดาบหักจังหวัดอุตรดิษฐ์นะครับ
คุณแม่เป็นครูอยู่ที่จังหวัดน่านก็ถือว่าโตมาในครอบครัวทหาร
หลังจากที่ เรียนมัธยมนะครับทางภูมิกับเบิ้มก็สอบเข้าเรียนต่อนะฮะ
ที่โรงเรียนเตรียมทหารรุ่นที่สามสิบเก้าแล้วก็ไปต่อเป็นนักเรียนในร้อยรุ่นห้าสิบ
จบหลักสูตรนเรศวร สองร้อยหกสิบเอ็ด นะฮะ หลังจากจบโรงเรียนในร้อยแล้วก็เข้าประจำการที่
จังหวัดศรีสะเกดนะครับบรรจุตำรวจครั้งแรกเนี่ยเมื่อปี๒๕๕๙
อยู่ที่กิ่งอำเภอศรีรัตนะ ถือว่าเป็นนักเรียนในร้อยตำรวจชุดแรกของโรงพักเลยนะฮะ
ที่มาบรรจุที่นี่ในตำแหน่งรองสารวัตรนะครับ แล้วก็โยกไปเป็นพนักงานสอบสวน
สพ อำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษเมื่อสิบแปดกันสิบแปดพฤศจิกายน ปีสองห้า
แล้วก็มาเติบโตอยู่ในส่วนของกองบังคับการปราบรามนะครับในตำแหน่งสารวัตรคอมมันโดนะฮะ
จนกระทั่งสิบหกพฤษภาคมปีห้าเก้า ก็ขยับขึ้นเป็นรองภูมิกับ ของ กองปราบคอมมานโดนะครับ
ตอนนั้นก็มีพันตำรวจโทต่อศักดิ์สุขวิมลณขณะนั้นนะครับ
เป็นรองภูมิกับการรักษารัชการแทนภูมิกับการคอมมันโด
จนอายุสามสิบเก้าเนี่ยภูมิกับเบิ้มก็ไปเรียนต่อหลักสูตรต่อต้านก่อการร้ายที่ค่ายนเรศวรสองหกหนึ่งนะฮะ
ซึ่งภูมิกับเบิ้มเคยบอกว่าเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจมากเพราะเป็นหลักสูตรสูงสุดของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ส่วนผลงานในการ ทำคดีดังต่างเนี่ยมันจะมีคดีดังอยู่คดีหนึ่งที่ภูมิกับเบิ้มเนี่ย
เป็นที่รู้จักหน้าสื่อในหน้าสื่อในตอนนั้นนะครับก็คือคดีนี่ฮะ
ดาราสาวชื่อดังคุณนกอุศนีกับอาบี ที่มีคดีหมิ่นประมาทโดยการโฆษณากับคุณจักรจันทร์
นางเอกสาวชื่อดังตอนนั้นนะฮะ ยี่สิบสองธันวาคมปีหกสามต่อมานะฮะอันนี้ปีหกสี่นะครับ
ถ้าย้อนไปเนี่ยยี่สิบสองธันวาคมปีหกสามเนี่ยนะฮะภูมิกับเบิ้มได้รับการแต่งตั้ง
ให้เป็นภูมิกับการต่อต้านก่อการร้ายติดยศพันตำรวจเอก นะฮะ
แล้วสิบสองพฤศจิกายนปีหกสี่เนี่ย ได้รับการแต่งตั้งให้ไปเป็นภูมิกับสองของกองบังคับการตำรวจทางหลวงนะฮะ
จากกองปราบคอมมันโดก็ไปอยู่ที่ทางหลวงนะครับคือภูมิกับการสองของทางหลวงเนี่ย
จะรับผิดชอบกินพื้นที่หลายจังหวัดนะครับนอกจากนครปฐมแล้วนะฮะ
ก็มีสมุทรสาครสมุทรสงครามราชบุรีเพชรบุรีกาญจนบุรีสุพรรณบุรีประจวบคีรีขันธ์สุราษฎร์ธานีชุมพรแล้วก็ระนองด้วยนะครับ
และวันนี้ภูมิกับเบิ้มก็มีข่าวว่ายิงตัวตายที่บ้านพักที่ปทุมธานีครับ คุณผู้ชมคะคดีนี้เป็นคดีที่อยู่ในความสนใจของประชาชนนะคะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไปรายงานความคืบหน้าต่อท่านนายกรัฐมนตรีที่รัฐสภาใช้เวลาพูดคุยกันสักประมาณสามสิบนาที
ก็เป็นการรายงานความคืบหน้าคดีหลักก็คือกรณีการเสียชีวิตของสารวัตรสิว
ที่ที่พักของกำนันนกที่นครปฐมรวมถึงกรณีการเสียชีวิตของผู้กำกับเบิ้มด้วย
พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็ออกมาให้ข้อมูลกับนักข่าวนะคะหลังจากพบกับคุณเศรษฐาทวีสิน
นายกรัฐมนตรีที่รัฐสภาครึ่งชั่วโมงเพื่อรายงานเกี่ยวกับคดีนี้ค่ะ
คือตอนนี้นะคะคดีหลักที่สารวัตรสิวถูกยิงเสียชีวิต
และตำรวจทางหลวงอีกหนึ่งท่านถูกลุกหลงได้รับบาดเจ็บเนี่ยค่ะ
กำนันนกเป็นผู้ต้องหาคนสำคัญหน่องท่าผามือยิงถูกวิสามันฆาตกรรมไปแล้ว
แล้วมีการแจ้งข้อหาดำเนินคดีตำรวจหกนายจากยี่สิบห้านายที่อยู่ในเหตุการณ์
เป็นตำรวจในพื้นที่สองนายตำรวจทางหลวงสี่นาย
และสั่งให้ผู้บังคับบัญชาแต่ละสังกัดออกจากราชการไว้ก่อน
กรณีของผู้กำกับเบิ้มก็ได้ไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุแล้ว
ก็เชื่อว่าน่าจะมีความกระจ่างไม่นานนี้
น่าจะรู้นะคะว่าเป็นเหตุการณ์ฆ่าตัวตายในที่พักหรือเป็นการฆ่าตัดตอน
คือคาดว่าอาจจะเป็นการฆ่าตัวตายจากความเครียดนะคะ
แต่ก็ต้องตรวจสอบเพื่อให้สังคมตัดข้อสงสัยออกไป
เกี่ยวกับเรื่องของการฆ่าตัดตอนคือต้องชัดว่าสาเหตุการเสียชีวิตคืออะไรกันแน่
ทีนี้นะคะที่สังคมพุ่งเป้าไปที่ผู้กำกับเบิ้มเป็นคนโทรสั่งให้สารวัตรสิวไปที่บ้านกำนันนกหรือไม่
ตรงนี้ยังสรุปไม่ได้แล้วก็ฝากบอกว่าอย่าไปด่วนสรุป
อย่าเพิ่งฟันทงขอเวลาตรวจสอบ
ก็ตอนนี้ก็มีหลักฐานชัดทุกอย่างทั้งพยานแวดล้อมทั้งหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์และปืน
ส่วนที่มีรายงานข่าวว่าผู้กำกับเบิ้มส่งแชทคุยกับเพื่อนนักเรียนในร้อยตำรวจในกลุ่มไลน์
เปลยว่าอยากคิดสั้น
อันนี้เดี๋ยวจะไปหาข้อมูลเพิ่มเติม
แล้วเดี๋ยวจะมาชี้แจงกับนักข่าวอีกครั้งนะคะ
แล้วก็ไม่ขอพูดไปไกลว่าคดีนี้
จะสาวไปถึงตำรวจชั้นผู้ใหญ่หลายนายหรือไม่
แต่ยืนยันว่าไม่มีอะไรจะมากระทบกับสำนวนคดีแน่นอนค่ะ

ครองพยานอย่างไรหรือไม่ค่ะ